ตัวตลกของคณะโนราคือตัวพรานนั้นเรียกเสียงฮาจากคนดูได้ตลอดเวลา
ท่ารำของพรานเวลาเดินจะก้าวไปข้างหน้าสองก้าวแล้วถอยหลังหนึ่งก้าว
เน้นการเคลื่อนไหวบริเวณหลังไหล่และหน้าท้อง
หน้ากากหน้าพรานมีครึ่งหน้าทาสีแดงและสำคัญไม่น้อยไปกว่าเสิร์ชของโนรา
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคลและโชคลาภ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน